กับคู่นี้นะคะไม่รู้จะเป็นตำนานอีกหนึ่งตำนานหรือเปล่านะคะคู่จิ้นไงคะมิคทองระยะแล้วก็โบเมลดาค่ะ
วาเลนไทยที่ผ่านมานะคะก็ไม่ทำให้แฟนคลับผิดหวังค่ะเห็นภาพไหมคะนี่หวานหยดย้อยกันเลยทีเดียวละค่ะ
ดอกไม้ถึงที่แล้วก็มีดินเนอร์ด้วยนะคะ ก็เลยต้องไปถามนิดนึงละค่ะว่าหวานกันขนาดนี้นะคะ
คู่นี้จะเรียกว่าแฟนได้หรือยังเพราะว่าแฟนคลับลุ้นซะละเกินนะคะ
แล้วเขาเรียกกันนะโบโบกับพี่มิ๊กแบบนี้ด้วยไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
ก็มีไปให้ดอกไม้เขาเพราะว่า เขามาเขาเซอร์ไพรส์นะครับผมวันนั้นเราเลี้ยงปิดกล้องแล้วเขาเซอร์ไพรส์ให้ดอกไม้เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราก็เลยถือโอกาสแบบ ให้ให้ดอกไม้เขากลับแล้วก็เป็นการ ให้ของขวัญวันรับปริญญาด้วยเลยที่แบบว่าเราติดติดเขาไว้อยู่อะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้ก็คือเป็นแฟนกันแล้วเนาะ เฮ้ยยังไม่เราไม่ได้ใช้สถานะไหนก็แบบว่าก็เป็นการให้กำลังใจกันไปน่ารักดีครับ นะคะ เสียงห้วยนี่คือแบบว่า

ที่ผ่านมานะคะ คุณโก้วศินกับคุณแฟนเนี่ยค่ะ จะหวานกันขนาดไหนไปอัปเดตกันเลยดีกว่าค่ะ คู่กันเนี่ย

ให้มันสำคัญดีกว่า